คุณภาคภูมิจำหลวงปู่เดือนชัยได้ไหมคะ

คราวนี้มาค่ะที่วัดหนองงูเหลือมตำบลท่าบุญมีอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรีนะคะ
คนเยอะเลยค่ะมีพิธีปลุกเสกไอ้ไข่วัดเจดีค่ะ
หลวงปู่เดือนชัยมาทำพิธีพรมน้ำมนต์อธิษฐานจิตปลุกเสกไอ้ไข่นะคะ
คนไปรอรับกันเยอะมากแน่นอนก็ไม่พลาดดูขันน้ำมนต์ที่หลวงปู่เดือนชัยทำพิธี

ก็หยดเทียนนะคะน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์
คุณผู้ชมลองดูเองก็แล้วกันเนาะ ลองดูเองลองดูตามภาพ
นี่ค่ะก็ตามนี้แหละค่ะ
เราจะบอกเป็นเลขไม่ได้ค่ะเพราะว่าบางคนมองก็เป็นเลขแตกต่างกันค่ะ นะคะ อ๋อใช่ครับ
ส่วนทะเบียนรถของหลวงปู่เดือนชัยนะคะรถสีขาวคันนี้ค่ะ

ชาวบ้านที่ไปเนี่ยนะคะบางคนโอ้โหมาจากหลากหลายจังหวัด
บอกว่าตั้งใจขับรถมาเนี่ยมาจากจังหวัดเลย

ตั้งใจมาเช่าไอ้ไข่ไปบูชาเพื่อเสริมบารมีและความเป็นสิริมงคล
บางคนก็บอกว่าตั้งใจมารอกราบหลวงปู่เดือนชัยนะคะ
พูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่ค่ะอีกคนนึงที่แฟนๆเฝ้าติดตามก็คือคุณสุนารีราชสีมา
หลังก็ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลอยู่บ่อยนะคะ
คุณสุนารีไปทำบุญร้านอาหารบ้านสุนารี
ถือเลิกดีวันที่แปดเดือนแปด
บรรยากาศอบอุ่นมากเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันสักนิดนึงนะคะ
เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะไปอุดหนุนนะคะร้านอาหารบ้านสุนารี
เลขที่แปดสิบห้าทับห้าสามค่ะอยู่ในซอยไซม้าสิบเอ็ดนะคะ
ตำบลไซม้าอำเภอเมืองนนทบุรี

เก้าเดือนเก้านะคะก็มีการโพสต์คลิปทำบุญเอาไว้
เราบอกเลขที่ไว้ให้ชัดนะฮะจะได้ไปถูกฮะ
ใช่ค่ะจะได้ไปถูก ไม่ได้มีความหมายอื่นใดเลยค่ะ ไปไม่ถูก อ่าใช่ครับ
อยากให้ไปอุดหนุนค่ะ นี่
นี่ค่ะเขามีการให้ตัวเลขประทัด
นี่นะคะ ใช่ค่ะ ว่าจุดกี่นัด